เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งเหตุครับ เป็นเหตุยิงเจ้าหน้าที่กกตประจำที่อำเภอยะรังครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับไม้นะครับใต้อาคารเรียนคนร้ายก็ทำที
ไปพูดคุยนะครับคล้ายว่าได้มาตรวจเยี่ยมใน รถมัน
เสียหลักนะ เนี่ยรถ
ผู้เสียหายนะลงหัวนอนเลยนะค่ะ
เหมือนกับยาเหมือนกับเคสอสที่ที่เหมือนกันลักษณะเหมือน
มันอะไรของมันว่าเราสักนี่
เห็นไหม เออ รถชน